พลังประชารัฐเรื่องของการโหวตล้มนายก

เรื่องนี้ก็ต้องฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันค่ะ
คือเขาบอกว่าการโหวตล้มแลกกับการเปลี่ยนคอรมอล
เปลี่ยนรัฐมนตรีไปจนถึงเปลี่ยนตัวนายก ครับ
จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์สุภาพเล่าให้ฟังดีกว่านะคะ
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์อยู่ในสายแล้ว

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คท่านผู้ชมครับ
เรื่องการเมืองกลับมาเป็นเรื่องร้อนอีกครั้งแล้วครับ
เป็นเรื่องร้อนที่เราต้องติดตามเอาไว้หน่อย
เพื่อถ้าถึงวันหนึ่งมันเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมา
ท่านจะได้มีพื้นฐานตามข่าวได้ถูก
ว่าข่าวมันมีที่มาที่ไปยังไง
อุณหภูมิการเมืองมันร้อนเพราะอะไรครับ

จะไม่ใช่สุภาพบุรุษ
อีกหัวข่าวหนึ่งบอกว่าตู่โวยเกมโหวตล้ม
แอบอ้างเบื้องสูงเปลี่ยนนายก
อีกฉบับบอกว่ากำราบเหิมล้มนายก
บิ๊กตู่ปรี๊ดไม่ยุบสภาไม่ปรับคอลโลมอ
ข่าวประเด็นนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ
มันมาจากเรื่องอะไรล่ะครับ
ตอบว่าเรื่องนี้มันอึมครึม
เป็นข่าวใต้ดินมาหลายวันแล้วครับ

มีความเคลื่อนไหวจากภักดิ์พลังประชารัฐ

และเป็นกลุ่มที่มีอำนาจอยู่ในพัก

ที่ต้องการจะให้นายกปรับคอรมอ

เพื่อเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีบางคนออก
แล้วเอารัฐมนตรีบางคน
ปรับเข้าไปนั่งทำงานแทน
ให้เป็นไปตามความต้องการของแกนนำพัก
ข่าวที่ว่านี้ลือกันถึงขั้นว่า
ในการโหวตเสียงลงมติการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้
จะมีคนวางแผนจะโหวตล่มนายก
คือหมายถึงว่าตอนถามมติ
ให้นายกกับนายกเนี่ย
นายกอาจจะได้คะแนนไม่ถึงครึ่งก็อยู่ไม่ได้

ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซะด้วยซ้ำไป
ซึ่งนายกรัฐมนตรีซึ่งรองวิศนุบอกว่า
ถ้านายกถูกล้ม
คอรมอก็ไปด้วยกันหมด
ฉะนั้นเช้าวันนี้จึงมีหัวข่าวเหมือนที่เกริ่นให้นำไปเมื่อสักครู่
แต่นี่ประเด็นที่น่าติดตามท่าทีของนายก
นายกเนี่ยเข้าสภาวันแรก
ไม่ตอบคำถามไม่ให้สัมภาษณ์สื่อเดินผ่านเลยครับ
แต่เมื่อวานเนี่ยนายกตั้งใจปักหลัก
ปักหลักจะชี้แจงกับนักข่าว
ปักหลักให้นักข่าวสัมภาษณ์เลย

วันก่อนเนี่ยปฏิเสธการให้สัมภาษณ์
เรื่องที่นายกให้สัมภาษณ์เป็นข่าวยาวเลยครับ
แต่ว่าผมเจาะเอาไฮไลท์สำคัญสำคัญมาเล่าให้ฟังว่า

การอภิปรายของฝ่ายค้านในสภาคราวนี้
มันจะมีผลต่อการปรับคอรมอไหมครับ
คำตอบของนายกรัฐมนตรีคือ
ใครจะไปพูดอะไรอย่างไรก็แล้วแต่
แต่ผมยังไม่ปรับคอรมอในตอนนี้
ไม่ยุบสภาในตอนนี้
ไม่มีอยู่ในสมองผมเลย
ใครที่ออกไปพูดลักษณะอย่างนี้
ระวังตัวไว้ด้วยก็แล้วกัน

นักข่าวถามในประเด็นที่ว่า
จะมีการวางแผนล็อบบี้ให้พักรัฐบาลหรือพักร่วมรัฐบาล
โหวตล้มนายกในสภา

นายกบอกวันนี้ที่เป็นข่าวอยู่สองสามเรื่อง
คือการโหวตล่มนายก

ถือว่าไม่ใช่สุภาพบุรุษ
และเวลานี้มันไม่ใช่เวลาที่ต้องมาทำอย่างนั้น

ผมเข้ามาผมก็ทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเรื่อง
นี่คำตอบจากนายก

ประเด็นที่ว่ามีคนแอบอ้างเบื้องสูง
เพื่อให้เปลี่ยนตัวนายก

ประเด็นนี้นายกพลเอกประยุทธ์บอกว่า
การแอบอ้างเบื้องสูงว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายก
ถือว่ามีความผิดร้ายแรง
ผมคนเดียวเท่านั้นที่มีโอกาสเข้าเฝ้า
ข้อถวายข้อราชการ
ในฐานะนายกคนอื่นไม่มี

ฉะนั้นนี่เป็นบางช่วงบางตอนที่
นายกปักหลักให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
หลังจากนั้นนายกก็
เรียกประธานวิบคุณวิรัติรัตนเศษ

ทีนี้ตัดกลับไปที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ทำไมถึงตัดกลับไปที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
ก็เพราะในกระแสข่าวของการเดินเกมใต้ดินเนี่ย
มีร้อยเอกธรรมนัฏเป็นตัวละครสำคัญ
ในฐานะเลขาธิการพักพลังประชารัฐ

ในฐานะเลขาธิการพักเนี่ย
เขาประกาศว่าจะทำให้พลังประชารัฐ
ชนะได้คะแนนมามากสุดได้สอสอมามากสุด

มีการโยงว่าร้อยเอกธรรมนัฏเป็นหนึ่งในกระบวนการล้มนายก

รัฐมนูลฉบับนี้ระบุชัดเจนว่า
หนึ่งเสียงของสอสอคือเสียงจากประชาชน

รู้จักทำว่าควรจะทำอะไร
ไม่สามารถที่จะไปครอบงำอะไรได้
มติภักดิ์จะให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้

อันนี้ก็ยกเอารัฐมนูลมาตอบ

แต่ว่าในท่องท้ายเนี่ยมีประโยคนี้
ผมไม่ได้ถูกใช้ให้มาล็อบบี้ใคร
หรือโหวตคว่ำคนใดคนหนึ่ง

ร้อยเอกธรรมนัฐคิดว่าเรื่องดังกล่าวมีขบวนการไหม

คำตอบคือขบวนการมีหรือไม่มี
ต้องไปถามคนเต้าข่าวว่า

เต้าข่าวนี้ไม่ใช่ฝ่ายค้านนะ
เป็นพักฝ่ายร่วมร่วมรัฐบาลนี่แหละ

ร้อยเอกธรรมนัฐมีแนวคิดอยากเป็นนายกไหมครับ

ก็บอกแล้วว่าไม่เคยใส่ใจตำแหน่งหน้าที่
จะอยู่ในสถานการณ์ใด

ที่ถามว่า ยืนยันหรือไม่ว่าทุกอย่างเป็นข่าวลือ
ร้อยเอกธรรมนัสตอบว่า อย่ากดดันกันมาก ผมมาจากประชาชน
คำว่าผมมาจากประชาชนเนี่ย มันเหมือนจะมีการส่งสัญญาณ
เปรียบเทียบว่า ร้อยเอกธรรมนัส มาจากประชาชนนะ ลงเลือก
ตั้งนะ แล้วคนที่ไม่ได้มาจากประชาชน คิดยังไง นี่คือ
ประเด็นร้อนที่มันเกิดขึ้นในช่วงของการอภิปรายไม่ไว้
วางใจ ซึ่งจะมีอีกสองวันสามวัน ทั้งหมดที่ยกตัวอย่างมา
ให้ฟังเนี่ย ประชาชนอย่างเราเรามีคำถามว่า หลังจากปรากฏ
การนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ มันจะมีสองปรากฏการณ์ที่
จะเกิดขึ้นตามมา ปรากฏการณ์ที่หนึ่ง เรียกว่าปรากฏการณ์ดอกไม้
ไฟ คือเป็นข่าววูบวาบขึ้นมาแป๊บเดียว แล้วก็จะดับ

ไป ไม่มีปัญหา ปรากฏการณ์ดอกไม้ไฟ อันที่สอง ปรากฏการณ์ไฟ
ไหม้กองแกรบ ไฟไหม้กองแกรบเนี่ย มันไม่ได้ลุกโชนแดงวาบ
วาบอะไรหรอกครับ แต่มันจะมีควันกลุ่น อยู่ตลอดเวลา มัน
ดับไม่สนิทหรอก มีควันลอยขึ้นมากลุ่นกลุ่นอยู่
แต่ถ้าเจอลมพัดแรงแรงขึ้นมาเมื่อไหร่ มันก็จะแดง
วาบขึ้นมาใหม่ นั่นคือทฤษฎีไฟไหม้กองแกลบ ฉะนั้นเรื่อง
นี้จะอยู่ในทฤษฎีไหน จะเป็นดอกไม้ไฟ แล้วก็ดับไปหรือ
จะเป็นไฟไหม้กองแกรบ ที่ยังกลุ่นกลุ่น แล้วรอลมพัด
แรงแรงขึ้นมา ส่วนอีกหนึ่งทฤษฎีที่ผมคิดว่า คนในวง
ข่าววงการข่าวเนี่ย เราเชื่อกันอยู่ว่า ไอ้ข่าวลือเนี่ย คือ
ข่าวที่มาเร็วกว่าข่าวจริง ข่าวลือคือข่าวที่มาเร็ว
กว่าข่าวจริง ช่วงนี้การเมืองนอกสภาก็ร้อนรุ่มกับ
สารพัดม็อบที่ออกมาขับไล่นายก แล้วยังมีการเมืองใน
สภาการเมืองในพักจากพวกเดียวฝั่งเดียวกันอีกก็น่า
จับตาดูว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงก่อ ผมปูพื้นให้
ท่านได้รู้ว่าการเมืองเดินมาถึงจุดนี้ เราจะได้รับรู้ไว้
ว่าถ้ามาถึงความเปลี่ยนแปลงท่านจะได้นึกออกว่าอ๋อ
เหตุมันมาเพราะอะไร ก็นำมาขีดเส้นใต้ให้ฟังไว้
เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

การเมืองร้อนแรงเราก็ต้องติดตามกันนะครับ